ส่วนสถานการณ์ฝนตกหนักต่อเนื่องที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลค่ะ
น้ำท่วมขังการจราจรไม่ต้องพูดถึงไปดูย่านนู้นก่อน
บางนาตราดก่อนบางนาตราดเมกะบางนา
คุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าทำอะไรไม่ได้เลยตั้งแต่ช่วงบ่ายยันห้าทุ่มครับ
ถนนบางนาตราดนะครับ โอ้โห นี่สี่ทุ่มกว่าแล้วเนาะ
ถนนบางนาตราดดูดิ ทั้งฝั่งขาเข้ากรุงเทพแล้วก็ออกชลบุรีเลยนะครับ
โอ้โห วิกฤตวิกฤตทั้งเข้าทั้งออกเลยนะ

โพสต์คลิปรายงานสภาพการจราจรบนถนนบางนาตราดครับ
ตรงนี้คือบางพลีสมุทรปราการ สี่ทุ่มกว่าเกือบจะห้าทุ่มของเมื่อวานนี้
สภาพการจราจรเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแดงเถือกไปหมด
เพราะว่าเท้าอยู่ที่ไฟเบรกนะฮะหรือบางคนอาจจะถึงขั้นดึงเบรกมือแล้ว

ตรงทุกช่องการจราจรติดหมด

มหานครขาออกมุ่งหน้าชนบุรี

คือความรู้สึกของคนที่รถติด

ทวิตข้อความเกี่ยวกับการจราจรติดขัดบนถนนบางนาตราด
คือเข้าใจเลยนะว่าปกติเวลาขับรถใช้รถใช้ถนนไม่ควรใช้มือถือ
แต่มันติดนานจนบางคนดับเครื่องอะ ดับเครื่องแล้วต้องทวิตในมือถือเลยอะ ใช่
ทวิตเตอร์เนี่ยคุณผู้ชมครับเขาโพสต์ภาพการจราจรติดขัดนะฮะ
แล้วระบุข้อความบอกว่า เป็นอะไรที่บรรลัย สุดๆ หิวและปวดฉี่บนทางด่วน
ออกจากแยกบางนา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเมกะบางนา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
เดินยังเร็วกว่า บอกเลยรถติด สามชั่วโมงเหรอ
แล้วระยะทางตรงนั้นคือมันไม่กี่กิโลนะ ไม่กี่กิโลเลย นะใช่ครับ นี่แหละฮะ
ทุกข์ของคนที่ประสบกับฝนตกน้ำท่วมเมื่อวาน
ส่วนผู้ใช้ทวิตเตอร์รายนี้นะครับโพสต์คลิปสภาพการจราจรบนถนนบางนาตราด
ช่วงห้างเมกะบางนา รถติดต่อเนื่องตลอดเส้นทาง
และระบุข้อความว่า เมกะบางนาเดินได้ก็เดิน เพราะไม่ขยับเลยเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วครับ
ข้ามเลยนะ มาดูรังสิตบ้างนะ ไปดูครับการจราจรหน้าตลาดรังสิตช่วงสะพานต่างระดับ ค่ะ ค่ะ
รังสิตนครนายกเมื่อเย็นวานนี้พบว่า หนึบหนับหนึบหนับ เฉอะแฉะหนึบหนับ โอ้โห
ไม่รู้จะไปทางไหน เต็มทุกช่องทางครับรถเคลื่อนตัวได้ช้า อืม
ท้ายแถวเนี่ยสะสมไประยะทางยาวหลายกิโลเมตรสุดลูกหูลูกตาดุนดอมน้ำแข็งนู่นน่ะ
ขาไปขากลับติดเหมือนกันหมดเลยไม่ต่างกันเลย
นั่นแหละฮะคือไม่รู้จะไปทางไหน
ที่ถิ่นเก่าของดอมเขา นี่ฝั่งขาออกไปยังอำเภอธัญบุรีน้ำท่วมขัง ครับ
บนพื้นผิวการจราจรหนึ่งเลนทำให้รถเคลื่อนตัวช้าสลับหยุดนิ่ง
คือเลนซ้ายแล่นไม่ได้ครับน้ำมันน้ำมันนองอยู่
จากสภาพการจราจรที่ติดขัดนะครับทำให้มีผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ
แล้วก็โดยสารรถประจำทางตกค้างที่ป้ายรถแล้วก็ท่ารถจำนวนมาก

พี่เบิร์ตดูสิคือคนที่รออยู่จริงคือเขาก็แท็กซี่มา
ถ้าไปพร้อมจะไปแต่มันไม่มีแล้วเยอะขนาดนี้
จะขึ้นรถเมย์รถปอไม่ได้มันก็แน่นหมดแล้ว
ไม่ได้ครับต่อให้รถมาก็ขึ้นไม่ได้อย่างที่น้ำแข็งบอก
จะรอรถอะไรอะรอรถประจำทางรถเมย์รถตู้รถสองแถว
แท็กซี่ไม่ต้องพูดถึงหายากมากไอ้วันฝนตกแบบนี้
ค่ะ นะครับไม่มีสักคันพอมาถึงก็ขึ้นไม่ได้นะครับ
เพราะว่าบนรถก็เป็นปลากระป๋องมาแล้ว
แล้วพอสมมุติขึ้นแท็กซี่ไปนะ ค่ะ
ค่าบริการบานเลย กดมิเตอร์ทีน่าสองสามร้อยอะ ใช่
เจ้าของคลิปนี้ระบุข้อความบอกว่าสงสารคนที่รอรถกลับบ้านมาก
เส้นรังสิตสายคลองอะ สู้ชีวิตตั้งแต่อนุสาวรีแล้ว
รถเต็มคนขึ้นไม่ได้ตกค้างเยอะมากยาวมาถึงฟิล
ฟิลคือฟิลเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ
คนก็ยืนรอกันเยอะอีกวิ่งกรูมาที่รถเหมือนฝูงซอมบี้
โอ้โหเขาเปรียบเทียบแบบนี้เลยเห็น ภาพเลย เออนะครับ เห็นภาพเลย
รถก็เต็มเดินลุยน้ำกันเข้ามาก็เยอะ
กว่าจะผ่านแต่ละคลองกว่าจะถึงบ้านสุดมาก
ส่วนป้ายรอรถประจำทางหน้าห้างฟิลเจอร์พาร์ครังสิต
ช่วงสามทุ่มสี่ทุ่มเมื่อวานนี้เป็นยังไง
ประชาชนยังแน่นฮะเหมือนมีงานแฟร์ครับ
ค่ะ อืม ตกค้างครับกลับบ้านไม่ได้ เทศบาลเทศบาลนครรังสิต
เอารถทหารมาเอารถหกล้อของเทศกิจมาช่วยเหลือประชาชน
ส่งถึงบ้านก็ดึกหน่อยครับเมื่อคืนฮะ
นี่ครับเราลากให้ดูการจราจรตั้งแต่
บางนายันรังสิตครับ